ดูแบบสดใสร่าเริงมาก อืมค่ะ

อ่าเป็นยังไงบ้างตอนที่เราเดินรู้สึกยังไงบ้างคะรอบชุดว่ายน้

ตอนนั้นก็คิดว่ายังไงก็ต้องมั่นหน้ามั่นใจ
แล้วก็เพื่อนๆบอกว่าถ้าซินดี้ทำดีเราจะมีปาร์ตี้ต่อก็
มันมีสเต็ปเก๋ๆโผล่เข้ามาด้วย
เราคิดไว้ก่อนไหมครับว่าจะเดินแบบนั้นเดิน step นี้อะไร
แต่ว่ารอบแรกก็คือเราจะแบบเอามือทาบตรงตูด

แล้วพอตอนที่เราออกมาเวทีเราก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรสักอย่าง

อื ม เออเหมือนแบบนึกยัง ไงก็เดินออกมาจากความรู้สึกเลย

ค่ะ แต่หุ่นเราดีมากนะซินดี้

เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าทำเต็มที่มากที่สุด
ที่ซีรีส์จะทำได้แล้วก็ happy กับผลงานของตัวเองมาก
ทำไมเราดูเป็นคนไม่กดดันเลยอะคะเวลาแบบแบบเออ
จริงๆซีนี่ก็เป็นคนกดดันนะคะ ตอนแรกๆที่มาเนี่ย
มีความเครียดมีความกดดันมากเพราะเรารู้สึกว่าเหมือนเรามาแข่งกับตัวเองเรา
เราอยู่กับตัวเองมากเกินไปค่ะ แต่ช่วงเก็บตัวที่ผ่านมา
คือซินดี้แบบ make friend กับคนทั้งกองเลยค่ะ happy มาก
แล้วก็ก่อนที่ออกมาทุกครั้งที่ออกเวทีค่ะเพื่อนๆบอกว่าซินดี้ทำให้เต็มที่สู้ๆ
ก็คือเหมือนว่าเพื่อนให้กำลังใจอยู่หลังเวที เพื่อนบอกว่าทำให้เต็มที่ที่สุด
ก็เลยรู้สึกว่าครั้งนี้เราไม่ได้กดดันเพราะเราไม่ได้มาแข่งกับใครอะ
เรามา make friend เรามาทำให้ดีที่สุด แล้วเราก็แบบรักตัวเองใช่ แสดงว่าตั้งแต่เข้ากองมามันทำให้เราค่อยๆปลดล็อก
ใช่ปลดล็อกใช่ค่ะเหมือนกันที่เรามีเพื่อนมีคนที่ระบายความรู้สึกกันหลังเวทีอะ
เป็นเรื่องที่สำคัญและดีมากๆใช่ค่ะ
ก็แอบเป็นขวัญใจค่ะ เป็นตัวจี๊ดเป็นตัวแสบค่ะ เป็นตัวแสบในหนังไหมคือตัว
ที่แบบสร้างสีสันแล้วคนจะรักนะ เอ้ยขอบคุณค่ะใช่ค่ะเป็นตัวนั้นค่ะ มีความกดดันยังไงบ้างกับตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่แล้วมาอยู่ในมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์เหมือนมีมงมาแล้วด้
ก็ไม่มีความกดดันเลยนะคะ เพราะว่าแบบพี่หนุ่มอะค่ะ เจ้าของเวทีนางสาวเชียงใหม่อะค่ะ
พี่หนุ่มบอกหนูว่ามาทำให้เต็มที่ที่สุดมาทำให้มีความสุขทุกวัน
และพี่เขาเตรียมชุดเตรียมรองเท้าทุกอย่างให้แบบ perfect แล้วเหมือนเรามาด้วย
ให้เราเต็มที่ที่สุดอะค่ะ แล้วเขาแบบเขาภูมิใจที่เราเป็นเราแบบเนี้ย
หนูก็เลยรู้สึกไม่มีความกดดัน
ก็มีทั้ง feedback ที่ดีค่ะ feedback ที่ดีก็จะมีทั้งเรื่องตลกค่ะ
แล้วก็เรื่องของคนที่เห็นด้วยก็ดีใจค่ะที่มีคนคิดเห็นเหมือนกับเราจริงๆ
แล้วก็ยังมี feedback ที่แย่ๆเป็นบางส่วนอะไรเงี้ยค่ะแล้วเลือกที่จะไม่ใส่ใจ

ริง จริงๆเราอ่า
พี่ขออนุญาตนะคะพี่น้าบอกว่า
เพราะเขาก็คิดแบบเราเหมือนกัน
เป็นเรื่องปัญหาที่ทุกคนอยากจะแก้ไขจริง ๆ เรื่องเรียนพิเศษ

แล้วรู้สึกว่าดีใจที่ผู้ใหญ่เห็นในตัวเรา

แสดงว่ามันก็ทำให้เราตอกย้ำว่าสิ่งที่เราเชื่อนี่มันถูกต้อง ถูกต้องใช่

วิศวะในที่นี้คือทำให้เรามั่นใจมากขึ้นว่
ไม่มีอะไรยากไปกว่าการเรียนวิทย์วะแล้ว
เรามีแอบคำนวณไหมว่าแบบอุ๊ยมาถึงขนาดละคะแนน
ฉันต้องไปถึงตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยด้วยความที่เราเป็นสาววิศว
ก็พกเครื่องคิดเลขมาเลยค่ะ พกเครื่องคิดเลขวิศวะโดยเฉพาะค่ะ
มาคิดเปอร์เซ็นต์ต่างๆค่ะเพราะซินดี้ก็แอบไปดูว่ามันมีรอบอะไร

ซินดี้ฝันถึงมงเลยไหมคะสำหรับการมาครั้งนี้ อุ้ยจ
จริงแล้วซินดี้แบบมันคือผลพลอยได้ค่ะ

ค่ะคือแต่ละคนมีความเก่งที่แตกต่างกัน

ซึ่งจริงๆแล้วปีนี้เราหวังถึงมงที่สาม
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้แบบคาดหวังอะไร
เราคิดว่าคนที่ได้คือคนที่เหมาะสมที่สุด

แล้วก็พร้อม support เต็มที่ ที่นิยามตัวเองว่าเป็นสาวเก่ง สาวพูดเก่งสาวสวย เราเออเราคำนิยามของเรา ก็ความนิยามก็คงเป็นความ

เราไปซ้อมเดินกันแค่สองคนในคณะค่ะ

มันใกล้กับตัวของซินดี้มากเลยอะ
ขอบคุณจริงรู้สึกดีใจมากที่คนคิดอย่างนั้นนะ

ซินนี่คิดว่าต้องพัฒนาตัวเองอะไรในรอบต่อๆไป

การควบคุมลมหายใจ การพูดให้ไม่ดังเหมือนวันนั้นนะคะ
อาจจะมีคลาสการเดินที่ให้มันดูดีมากขึ้นอะไรอย่างนี้

จริงเหรอคะ จริงเหรอคะคุณแม่ขอบคุณค่ะ
คิดตรงนี้ ก็ ฝากเป็นกำลังใจแล้วกัน

เพื่อนๆของซินนี่คือสวยแล้วก็เก่งทุกคนเลยค่ะอย่า
ลืมเชียร์เพื่อนๆของซินนี่นะคะ เพราะปีนี้เราจะหาคนที่ดีที่สุดไปคว้ามงสามกันค่ะ
โอเคอิกมาแคดาสเบชเตะบิดเตะเฮลฟันซูเมียตั้งเค